ท่านผู้ชมครับมีหญิงสาวคนหนึ่งเธออัดคลิปของสามี
ที่จับลูกโยนไปโยนมาลูกเนี่ยเพิ่งเกิดได้ยี่สิบสี่วัน
วันนะ วันนะคอยังไม่แข็งเลย
แล้วสามีนี่ติดยาเสพติดติดยาบ้าด้วยชอบทำร้ายเธอด้วย
แล้วมาทำกับลูกแบบนี้เธอไม่รู้จะทำยังไงนะฮะ
ก็เลยส่งคลิปไปขอความช่วยเหลือเอาไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ ไปไปมองไปดูไหม
คือตัวของพ่อเด็กเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำร้ายลูก เขาหยอกลูก
เขาเล่นกับลูก แต่แม่เด็กโอ้โหอย่างนี้มันเล่นแรงไปหรือเปล่า ค่ะ

ไม่คือคือเข้าใจว่าในในจุดประสงค์คืออยากหยอกลูก
แต่ว่าคุณต้องดูด้วยว่าลูกคุณเนี่ยอายุเท่าไหร่กี่วัน
คอแข็งหรือยังแล้วคุณยิ่งเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาแบบนี้
หรือสภาพหรือว่าสติของคุณในช่วงเวลานั้น
มันครบไหม คุณรู้ตัวหรือเปล่าว่ามันทำแรงไปหรือเปล่า
คอหักตายขึ้นมาทำยังไง
ท่านผู้ชมครับ แม่ของเด็กเนี่ยส่งคลิปนี้ไปขอความช่วยเหลือนะฮะ
แล้วก็มีเพจเฟซบุ๊กซองดูฮีเนี่ยเขาเห็น
เขาก็ประสานเจ้าหน้าที่ไปนะตรวจสอบจนรู้พิกัด
ว่าโอ้โหพ่อหยอกลูกอย่างนี้ไม่น่าจะใช่แล้วล่ะ

เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเด็กตัวนิดเดียวอายุเพิ่งยี่สิบสี่วัน
เมื่อคืนนี้เจ้าหน้าที่ ที่ศรีสะเกดไปถึงบ้านหลังนี้แล้วนะครับ
นี่ฮะ บ้านอยู่ที่ตำบลบัวหุ่งอำเภอราศีสลัย
แล้วก็คุมตัวพ่อของเด็กก็คือผู้ชายในคลิปเนี่ย
ไปที่โรงพักษ์สพราศรีสลัย
คือผู้ชายคนนี้ยอมรับว่าตัวเขาเนี่ยเสพยาเสพติดนะ
แต่เขาไม่ได้ทำร้ายลูก เขาแค่หยอกกับลูกจริง
ขณะเดียวกันตำรวจก็บอกว่าไม่เป็นไรนะ
ไม่ทำก็ไม่ทำแต่ยังไงก็ไปโรงพักก่อน
แล้วขอแยกลูก แล้วก็เมียเนี่ยออกมาจากบ้านก่อนก็แล้วกัน
คำถามก็คือว่าเอ๊ะทำไมแม่ของเด็กไม่ขอความช่วยเหลือ
หรือว่าไม่เอาลูกออกมาหรือว่าหนีไปอยู่ที่อื่นก่อน
แม่ของหนูน้อยคนนี้เธอบอกเธอก็ไม่รู้จะหันไปพึ่งใคร
เนื่องจากเธอเป็นชาวสปลาว
ไม่มีญาติพี่น้องไม่มีใครอยู่ที่นี่เลย
ท่านผู้ชมครับวันนี้คุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
ไปที่ตำบลบัวหุ่งอำเภอราศรีสลัยจังหวัดศรีสเกต
บ้านหลังนี้นี่แหละที่เมื่อคืนนี้ตำรวจมาช่วยเด็กไปแล้ว
ได้คุยกับย่าของเด็กนะฮะแล้วก็เป็นแม่ของผู้ชายในคลิป
ย่าบอกว่า ลูกชายเนี่ยมีแฟนเป็นชาวสปปลาว คบหาอยู่กินกันมา สี่ห้า ปี
มีลูกด้วยกันสองคนคนโตเนี่ยเป็นหลานชายวัยห้าขวบ
คนเล็กก็คือหลานสาวในคลิปอายุเพิ่งยี่สิบสี่วัน
ตอนที่ลูกกับลูกสะพ้ายเนี่ยเขามาอยู่ด้วยกันแรกก็รักกันดี
แต่หลังหลังมาลูกติดยาบ้า ค่ะ

เป็นคนโวยวายใจร้อนชอบทำลายข้าวของในบ้าน
ชอบทำร้ายร่างกายเมีย ทำให้มีปัญหาทะเลาะกันบ่อย
ขณะเดียวกันแม่ของเด็กนะครับภรรยาของผู้ชายในคลิป
เธอเป็นชาวสปลาวนะอายุ ยี่สิบหก ปี เธอบอกสามีเธอเนี่ยอายุ ยี่สิบ
วันนี้คุยกับคุณบอมอภิวัตนี่ฮะหนูน้อยอยู่ในอ้อมกอดแม่อย่างปลอดภัยแล้ว
เธอเล่าให้ฟังทั้งน้ำตาเลยนะครับเธอบอกเธอเป็นชาวสปลาว
มาทำงานที่เมืองไทยเนี่ยเมื่อเจ็ดปีก่อน
แล้วก็รู้จักกับนายนัทพลผู้ชายในคลิป
ก็คบหาดูใจอยู่กินด้วยกันจนมีลูกกันสองคน
ลูกชายคนโตอายุห้าขวบแล้วก็นี่ฮะคนเล็กอายุยี่สิบสี่วันผู้หญิง
แรกก็หวานชื่นนะรักกันดี
อยู่ไปนัทธพลนี่เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลัง มือ เท้า
อันนี้เธอบอกแต่ถ้าดูจากในคลิปเนี่ย
อาจจะไม่ใช่มือก็ได้
เธอบอกว่านัทพลชอบทำร้ายร่างกายเธอหลังจากติดยา
เธอตัดสินใจขอเลิกไปแล้วรอบนึงกลับไปอยู่ที่ลาว
นัทธพลตามไปง้อเธอก็ใจอ่อนยอมกลับมาอยู่ด้วย
ตอนที่เลิกกันไปแล้วเธอไปลาวเนี่ยมีลูกคนเดียวคือลูกชายวัยห้าขวบ
กลับมาอยู่ด้วยกันรอบสองเนี่ยฮะลูกเพิ่งคลอด
อายุเพิ่งยี่สิบสี่วัน แล้วก็เป็นเป็นเหมือนเดิม
นิสัยเหมือนเดิมติดยาชอบทำร้ายร่างกายทำลายข้าวของในบ้าน
แล้วเนี่ยฮะล่าสุดเธอบอกเธอทนไม่ไหวแล้วก็เลยอัดคลิปไปขอความช่วยเหลือ
ตั้งแต่หมายถึงคนนี้ใช่ไหม ตั้งแต่ออกโรงพยาบาลสามวัน
เขาก็เลยทำร้ายทำร้ายลูก คือมันกดดันอะ
ครั้งที่เขาทำร้ายหนูนั่งร้องไห้
ใช่เหมือนในคลิปนั้นเลย แล้วก็บางครั้ง เขาก็เอามือหยิกนี่แล้วก็ โยนลูก
ผู้ชมส่งข้อความเข้ามาเยอะเหลือเกินนะฮะ ไลน์ที่หน้าจอด้วยเพจ Facebook ไทยรัฐนิวโชว์ด้วยเนี่ยฮะคุยกับคุณบอมอภิวัตร ต้องซับน้ำตาตลอดเวลาเลย หลายท่าน ค่ะ
บอกอยากให้น้องพาลูกกลับไปอยู่ที่สปปลาวดีกว่าไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะไป ค่ะ
แล้วนะท่านผู้ชมครับเจ้าของเพจซองดูฮีที่ไปช่วยเหลือนะฮะ
บอกว่าหลังจากที่ทราบเรื่องก็หาพิกัดทันทีว่าเขาอยู่ที่ไหนกัน
พอพบพิกัดบ้านที่อยู่ต่างก็ประสานเจ้าหน้าที่ให้ไปช่วยทันที
ช่วยตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยจะช่วยเหลือพาแม่
แล้วก็ลูกสาววัยยี่สิบสี่วันเนี่ยกลับไปส่งที่บ้านที่สปลาว
คุณบอมอภิวัตก็เลยไปที่สพราศรีสลัย
เจ้าหน้าที่คุมตัวนายนัทพลไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะครับ
วันนี้ก็เลยได้คุยด้วยนัทธพลบอกว่า
คบหาอยู่กินกับแฟนสาวมาห้าปี เขายืนยันว่ารักแฟนมาก อืม
รักทุกวันไม่เคยเลิกไม่เคยเลิกรักเลย แล้วตีทุกวันไหมคะ?
เขาบอกว่าก็มีบ้าง เคยทะเลาะและทำร้ายร่างกายแฟนบ้าง บ้างเหรอคะ
แต่ความจริงตอนนี้ผมไม่ได้ทำแล้วนะ อืม คลิปที่เห็นเนี่ยที่แฟนอาจ แอบอัดคลิป
แล้วก็ส่งไปขอความช่วยเหลือนัทพลยืนยันว่าเขาแค่หยอกลูก
แต่แค่หยอกแรงไปหน่อย อ่า หน่อยนะคะ
เขายอมรับว่าเขาเสพยาบ้าจริงแต่ไม่เคยทำร้ายลูก
คุณบอมก็เลยบอกว่านี่นัทพลรู้หรือยัง เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ย
ภรรยาแล้วก็ลูกเนี่ยเขาจะกลับไปอยู่ลาวกันแล้วนะ
เขาจะไม่อยู่กับคุณแล้วนะ เขาไม่อยู่ด้วยแล้วนะ
นัทพลนี่ร้องไห้เลยนะฮะ นี่เหรอก้มลงไปซุดร้องไห้เลยเหรอคะ
บอกมาทิ้งกันอย่างนี้ได้ยังไง
ผมอยู่ไหนผมก็เป็น ผู้ชาย
เขาบอกว่าเขาอยากจะกลับที่บ้านเขาอะไรเนี่ย อืมไหนเขาบอกว่าเขาจะกลับกับผมครับ
แล้วเขาจะทิ้งผมยังไง ถ้าเขาไม่เอาผมเขาผมอยู่คนเดียวเหรอครับ
อยู่กับลูกผมเลยครับ ถ้าเรา
ไม่เอานะ แต่ทำไมเขาไม่

ได้คุยกันไหมเมื่อเช้านี้เห็น

เขาอยู่ไหนผมก็ไม่
บางทีนัทพลก็ต้องหันมาดูตัวเองด้วยนะ

ก็กลับตัวกลับใจเลิกซะ

แล้วค่อยกลับไปหาลูกหาเมียที่สปลาวอีกรอบ

คือเข้าใจในแง่ความรู้สึกนะว่าแบบรักลูกรักเมียหยอกลูกเล่นจริงแต่ว่าอย่างที่บอกนะตอนนี้เนี่ยด้วยสภาพ
การของคุณเป็นอันตรายอะ ตอนนี้ถูกแจ้งข้อหาเรื่องการเสพยาเสพติดนะฮะเพราะเขาสารภาพนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นำตัวส่งฟ้องศาลดำเนินคดีเรื่องนี้นะฮะ
ส่วนลูกกับเมียเขาคงจะกลับไปที่ไปที่สปลาวกัน